คุณผู้ชมคะมาดูไลฟ์สไตล์แบบง่ายชิลอย่างคุณตั๊กบงกฎและเจ้าสัวบุญชัยกันบ้างนะคุณผู้ชมค่ะ
เขาหวานเมล็ดกันไปเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา

เขาปลูกข้าวแล้วเดือนธันวาคมนี้เนี่ยถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วไง
ดูเผินทั้งคู่เนี่ยดูใช้ชีวิตแบบธรรมดาธรรมดานะ
ใส่เสื้อหม้อห้อมลงนาเกี่ยวข้าวคือก็เหมือนชาวนาปกติทั่วไปถ้าคุณดูดีใช่ไหม

ตั๊กเธออารมณ์ดีคว้ามือถือมาถ่ายคลิปคุณสามีตอนลงเกี่ยวข้าวที่ทุ่งนา
แล้วก็แอบแซวขำด้วยนะว่ารองเท้าที่คุณสามีใส่มาเกี่ยวข้าวเนี่ย
ไม่ใช่ยี่ห้อธรรมดาไก่กาอาราเล่นะคะคุณผู้ชม
เป็นยี่ห้ออะไรคุณผู้ชมไปดูพร้อมกันก่อน

ซูมให้ดูกันชัดอย่างที่คุณบอกเลย
ใช่หลุยวิตตองรุ่นมอนติคาโลเดนิมโลเวอร์

ราคาเขาบอกว่ารุ่นนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณสองหมื่นกว่าบาทจ้า

ใส่เสื้อยืดธรรมดาธรรมดาเนี่ยคุณผู้ชมดู

คุมด้วยเสื้อกันยูวีสีชมพู
หมวกปักกว้างกันแดดอีกหนึ่งใบ
เรียกได้ว่าเป็นชีวิตที่เรียบแต่หรูสุดเลยนะคะ
คือจริงแล้วหลายคนก็ลุ้นนะอยากจะให้พี่ตั๊กกลับเข้ามาสู่วงการบันเทิงอีกครั้ง
แต่เจ้าสัวบุญชัยเขาบอกเอาไว้ว่าอยากจะให้พี่ตั๊กเนี่ยใช้ชีวิตแบบนี้แบบเรียบง่ายแบบนี้
ดูสิคนรวยขนาดนี้เขายังใช้ชีวิตเรียบง่าย แล้วแต่นะคุณผู้ชม
ต่อให้เขามีเงินมากมายแต่ถ้าความสุขเขาอยู่ตรงนี้เขาก็อยู่ตรงนี้ก็มีความสุขดี
เราเองก็ติดตามไลฟ์สไตล์ชีวิตเขาเรื่อยไปพวกเราก็มีความสุขด้วยเหมือนกันนะคะ